จากเรื่องของใบบัวคราวนี้ไปดูเรื่องของสัตว์บ้างคุณผู้ชม
พาไปดูกองที่เขากองเสาไฟก่อนที่จะเอามาวางต้นเสาไฟเนี่ยนะคะ

แล้วมันมีแมวไปติดอยู่ในนั้นติดอยู่หลายวันแล้วค่ะ
จนคุณพี่ผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าสงสารเหลือเกิน
จ่ายเงินค่ารถยกให้มายกเสาไฟตรงนี้
เพื่อช่วยชีวิตแมวคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าสภาพเป็นยังไงเห็นไหม
อันนี้เป็นกองเสาไฟก่อนที่เขาจะไปวางต้นไปลงปักเสาไฟเนี่ยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเหยี่ยวเวหาปฐุมธานี
ก็ต้องไปร่วมกันกับรถยกค่ะ
ช่วยกันยกเสาไฟที่มันกองอยู่ริมถนนข้างคลองรังสิตประยูนศักดิ์
หน้าหมู่บ้านพฤกษาร้อยเจ็ดในเขตจังหวัดปฐุมธานี
มีคนไปแจ้งเนี่ยบอกว่าเจ้าเหมียวตัวนี้มันติดอยู่
เขาก็ใช้เวลาประมาณสักกว่าครึ่งชั่วโมงนะ

นี่เป็นแมวเปอร์เซียนะคะแต่ดูมันเปอร์เซอร์เหลือเกิน
เพราะว่าดูสภาพมันสีมอมแมมเลยสีน้ำตาลดำตัวนี้ค่ะ
โดยคุณพี่วาสนานนทิกรพนักงานขายหมู่บ้านพฤกษาเนี่ย

เล่าให้ฟังบอกว่าแม่บ้านมาบอกกับตัวคุณพี่วาสนา
บอกมีแมวเนี่ยไปติดอยู่ในซอกเสาไฟตั้งแต่ห้าวันก่อนแล้ว ครับ

ก็เลยต้องประสานกับกู้ภัยค่ะ
แล้วดูสิมันเข้าไปในซอกแบบนี้
แล้วพี่เขาบอกนะเขายินดีเขาเต็มใจ
ใช้เงินของเขาจ้างรถยกให้มายกเสาไฟตรงนี้หน่อย

แต่พอออกมาดูสภาพสิคะที่ขามันเนี่ย
ถลอกเลยแล้วก็อยู่ในสภาพอิดโรย
ซึ่งคุณพี่วาสนาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาสัตวแพทย์
ไปรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงประกาศหาบ้านให้กับน้องแมวตัวนี้ต่อไป
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้หลังจากที่ติดอยู่ห้าวัน

ขอบคุณพี่วาสนาแล้วก็ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะคะ

แมวเปอร์เซอร์ใช่ไหมพันธุ์ เปอร์เซีย เปอร์เซีย เปอร์เซีย
แต่ตัวเนี่ยมอมแมมเปอร์เซอร์เหลือเกิน